หาอะไรทานที่มันอุ่นกันหน่อยดีกว่านะครับ

ลงใต้กันไปที่จังหวัดสุราธานีร้านนี้ปิ้งย่างกันจนไฟลุกท่วมเลย

เรียกได้ว่าอยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเยอร์เธอก็สวยเซ็กซี่ร้อนยังกับไฟเยอร์
ไปดูกันครับ ว่ามันไฟเยอะขนาดไหนนี่
หลบทัน ร้อนแรงจริงๆอะย่างกันจนไฟลุกแบบนี้กับร้าน
มาล่าทัพทิมไทยนะครับเป็นร้านสไตล์ฟู้ดทรัค
สีแดงจอดเด่นเป็นสง่าบริเวณริมถนน
หน้าโรงแรมเดอะวันครับภายในเขตเทศบาลนครสุราธานี
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็นรถ แดงรถแดงรถแดง ค่ะ อืม
รถแดงที่สุราชแต่ขายหมาล่านะจ๊ะ
นี่แหละครับลูกค้าที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะ
ก็ต้องแวะชิมกันหน่อยเพราะว่ามันอร่อยจริง
มาล่าทัพทีมไทยร้านนี้รสชาติเผ็ดร้อนตามสไตล์
ปิ้งย่างหมาล่าแหละครับแล้วการปิ้งย่างของพ่อค้านี่
อย่างที่บอกไม่เหมือนใครพลิกไปพลิกมาให้มันแบบว่า
ไฟลุกท่วมวุ่มโอ้โหน่ากินน่าทานจริง
ไปถามคนนี้เจ้าของร้านพ่อค้าเขาชื่อว่าคุณอภิชาติเทพลันตาครับ
ก็เล่าว่าตอนแรกนะตนเองเคยทำงานที่หน่วยงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะลาออกมาเปิดกิจการขายหมาล่านี่มาเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเอง
ตอนแรกก็ปิ้งย่างแบบปกติไม่ได้มีไฟเยื่องไฟเยอร์อะไรแบบนี้หรอกครับ
แต่ทำไปทำมาสักพักเอ๊ะมันต้องปิ้งแบบไหนดี
ที่จะทำให้ลูกค้าติดอกติดใจแล้วเป็นที่ดึงดูด แบบนี้
เลยได้ไอเดียมาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะตีรังกาปิ้งย่างมันก็ยากไป
ยากไปคุณเอาธรรมดาดีกว่า ค่ะ ก็ก็เลยเอาแบบนี้นี่แหละครับ
ให้มันมีไฟลุกโชนขึ้นมากลายเป็นที่สนใจของลูกค้าที่ผ่านสัญจร
แวะเวียนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นไฟลุกโอ้โอ้ โอ้ ตกใจ ตกใจเฮ้ย นึกว่าอะไร
ก็เลยวิ่งมาดู ปรากฏดูเสร็จก็สั่งเลย เอาหมูสามไม้ เบคอนเห็ดเข็มทองสองไม้ อร่อย
เขามีหลายเมนูไงน้องใบตองมีกว่ายี่สิบเมนู เลือกได้ตามใจ
มีทั้งเนื้อหมูผักแล้วก็ลูกชิ้นประเภทต่างวันหนึ่งขายได้สักประมาณหกร้อยไม้
ถ้าคิดเป็นเงินก็สักประมาณ หกพัน บาทต่อวัน ขายดีครับ ขายดีนะ
ใครอยากพิสูจน์ความเผ็ดอร่อยแบบไฟลุกแบบนี้ก็ไปลองกันได้นะครับ
ภายในเขตเทศบาลนครสุราธานี
ไปจ้า ไฟลุก ไฟลุกไฟแลบเลย
แล้วหมาล่าเนี่ยนะคุณเวลาทานจะเผ็ดเผ็ดร้อนๆชาปาก นิดนึง ค่ะ

น้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยดิฉัน ชอบนะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถ้าเกิดว่าเดินไปเจอแล้วต้องลองกินลองซื้อ ดู เออค่ะ
น้องใบตองเวลาไปกินเนี่ยนะโอ้โหกินทีนะหัวยุ่งเลย

เปียกไงเหงื่อออกเหงื่อมันเปียกก็หัวยุ่งหมดเลย

วันไหนทำผมตรงสวยไปเรียบร้อย หัวหยิก

อันนั้นโดนน้ำสาดหรือเปล่าคุณ
นี่ กินหม่า ล่านะแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยหม่าล่าคนก็ขายกันเยอะไงมันจะเผ็ดอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าจริงแล้วมันก็เหมือนแบบ

แต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นมีวิธีการขายที่แตกต่างกันออกไป

ลีลาการย่าง ถูกต้องนะคะ